เอาคุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมมาดูความคืบหน้ากันหน่อย
หลายคนอยากจะรู้ว่าตำรวจสรุปจับตัวได้แล้วหรือเปล่า
กับเหตุการณ์คนร้ายที่ไปจี้ชิงทอง
เข้าไปทำทีเหมือนกับเป็นลูกค้านะคะ

เจ้าของร้านก็ดูแล้วเออท่าทางนิ่งไม่มีอะไร
คงไม่ใช่คนร้ายหรอกมั้งเนอะไม่ได้ใส่ หมวกกันน็อกอะไรด้วยใส่แต่หน้ากากอนามัย ค่ะ
พอเดินเข้ามาเสร็จวางเป้อย่างที่เห็นค่ะ ค่ะ
เปิดปิดปิดนู่นนี่นั่นนู่นอ่าเจ้าของร้านก็นี่แหละค่ะคนนี้แหละ

เหมือนล้วงล้วงล้วงล้วงเรียบร้อยค่ะปืนมาเลยค่ะ
เจ้าของร้านก็ช็อกสิคะจะเหลืออะไรอะคะเนี่ย
อ่าแล้วมีลักษณะเหมือนการเจรจาอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยนะคะกับเจ้าของร้าน
แล้วเจ้าของร้านใช้ทีเผลอค่ะก็หลบเข้าไปหลังร้าน
นายคนนี้กระโดดขึ้นเคาน์เตอร์นะคะแล้วกวาดทองไปเลยทีเดียวจ้ะ
ทีนี้ล่าสุดจับตัวได้แล้วนะคะ
คือร้านทองร้านนี้ชื่อร้านทองบ้วนหลีเขตพระนครกรุงเทพ
คือคนร้ายเนี่ยนะคะพอหนีไปเจ้าที่ตำรวจเนี่ย
ทำงานเร็วเลยทั้งที่จริงแล้วเหตุการณ์มันเกิดเมื่อวานนี้เองนะคะ
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็มีการแถลงการวันนี้เลย
โชว์ทองที่นายคนนี้เอาไปเนี่ยนะคะวางตรงนี้เลย
คนร้ายคือนายมนตรีสังมีอายุสามสิบสี่ปีนะคะ
เจอของกลางทองรูปภัณฑ์สามสิบเส้น
น้ำหนักเนี่ยรวมหกสิบบาทกระเป๋าสะพายข้างสีดำ
ชุดที่ใส่ในวันก่อเหตุรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟด้วยนะคะ
ที่ใส่วันก่อเหตุแล้วไม่ได้ติดป้ายทะเบียน
นะ อะแล้วที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือเขาไปจับกลุ่มได้ตำรวจเนี่ยก็พยายามสืบแกะรอยดูจากกล้องวงจรปิด
ไปจับได้ที่ปากซอยเจริญนครสามสิบสี่เขตคลองสานค่ะนายมนตรีผู้ก่อเหตุรับสารภาพเลย
อันนี้ตอนที่เขาเอาไปทำแผนนะไปทำแผนในช่วงเช้าที่ผ่านมา
แต่ตำรวจเขาเพิ่งมาแถลงข่าวตอนบ่ายก็นายมนตรีรับสารภาพบอกตัวเองก่อเหตุจริง
ก็กล้องมันชัดสักขนาดนี้นะคะวันเกิดเหตุขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดไว้ฝั่งตรงข้ามร้านทองก่อน
แล้วนะคะหลังก่อเหตุขี่รถไปจอดซ่อนเอาไว้
อยู่ในซอยสมเด็จเจ้าพระยาเจ็ดแล้วตัวเองหลบหนีกลับไปที่บ้านในซอยเจริญนครสามสิบสี่
สุดท้ายก็โดนตำรวจตามมาจับกลุ่มตัว
สาเหตุเพราะอะไรอะเขาบอกเลยเครียดเครียดเรื่องเงินและไปลงทุนบิตคอยน์
เออนะคะทีนี้เจ้าตัวค่ะก็โดนแจ้งข้อหาไปแล้วค่ะ
ชิงทรัพย์มีอาวุธและใช้ยานพาหนะเพื่อกระทำผิดพาทรัพย์นั้นไป
เพื่อให้พ้นการจับกลุ่มก็ส่งตัวพนักงานสอบสวนดำเนินคดี
ตำรวจเนี่ยสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้รวดเร็วจริงๆ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าจริงเหตุการณ์มันเกิดช่วงห้าโมงเย็นของเมื่อวาน
แต่วันนี้ตอนเช้านำไปทำแผนได้แล้วก็ต้องจับได้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้
ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะนี่ตำรวจเราไม่แพ้ชาติใดในโลก
ตอนนี้บิตคอยน์นี่คือดิ่งลงแนวดิ่งอย่าง

ค่ะ ต้องศึกษาให้ดีด้วยนะ คะ ใช่ ค่ะ